หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ลงข่าวนี้เอาไว้
แม่เฝ้าศพลูกสามวันคอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้
เชื่อรัฐธิหวังจะฟื้น
คนนี้จริงแล้วเคยเป็นข่าวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังไปเรื่อย
แต่เหตุการณ์นี้เนี่ยเพื่อนข้างห้องได้กลิ่นกลิ่นออกแล้วไง
บอกว่าโอ้โหเจ้าของห้องนะฮะเจ้าของหอ

เรื่องนี้เกิดขึ้นในอาคารสองชั้นครับที่เปิดเป็นห้องเช่า
ในซอยเทศบาลสองชุมชนเสือขบอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับ
ตำรวจสพเมืองสระบุรีไปกับทีมแพทย์
แล้วก็กู้ภัยเข้าตรวจสอบไปพบนางพุทธินันเป็นนามสมมุตินะครับ
อายุห้าสิบปีเป็นชาวสมุทรปราการนะ
เธอนั่งถือถุงผ้าสีขาวรออยู่นะนี่นี่นั่งอยู่นี่เลย
หน้าห้องเช่าชั้นล่างแล้วกลิ่นศพคุณผู้ชม
มันโชยออกมาเตะจมูกเลยล่ะนะ
จากนั้นเนี่ยก็ขอให้นางพุทธินันเนี่ยนะครับพาเข้าไปดูในห้องโอ้ไปพังงะเลยครับ
ไปเจอนายพานุพงศ์มณีมงคลอายุยี่สิบเอ็ดปี
ลูกชายของนายพุทธินันเนี่ยนะนางพุทธินันเนี่ยนะแต่เขาเป็นศพแล้วนะ
นอนอยู่บนเตียงอุ๋ยค่ะนะ
แล้วนางพุทธินันก็ไปใช้มือแตะแขน
เหมือนกับเหมือนกับยังลูกยังมีชีวิตแล้วเหมือนกับบอกอะไรอะแต่แต่
อาจจะบอกลูกตำรวจมาหรือเปล่านี่ผมเดานะผมเดา
ส่วนสภาพศพที่พบเนี่ยคือศพเนี่ยสวมกางเกงขาสั้น
นะครับขาสองข้างลีบศพเริ่มอืดแล้วคุณผู้ชม
ตัวเขียวคล้ำแล้วสามวันแล้วอะ
เขาบรรยายมากกว่านี้อีกผมอ่านแค่นี้ก็พอเดี๋ยวเผื่อคุณผู้ชมกินข้าวอยู่
นะนางพุทธินันเนี่ยยอมรับว่าลูกชายเนี่ยป่วยด้วยโรคหัวใจนะมาป่วยตั้งแต่เด็กแล้ว
ปีก่อนคุณผู้ชมไปผ่าตัดแต่ลูกชายก็เดินไม่ได้ขาก็รีบ
แล้วพอเดินไม่ได้ขาลีบมันมีแผลกดทับไงเอาด้านหลังมีแผลกดทับ
กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงละทีนี้ซึ่งเธอบอกว่าเธอเช่าห้องนี้มานานกว่าหนึ่งปีแล้ว
กระทั่งช่วงเย็นของ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองคุณผู้ชมลูกชายเสียชีวิต
แต่เธอไม่ได้ไม่ได้ไปแจ้งตำรวจปล่อยให้ลูกนอนอยู่บนเตียงอย่างนั้นสามวันมาแล้ว
เช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดเนื้อเช็ดตัวเหมือนเป็นคนปกติเลยเหมือนยังมีชีวิตอยู่เลย
ส่วนเหตุผลที่ไม่แจ้งตำรวจเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เพราะคิดว่าลูกอะยังไม่ตาย ประกอบกับไม่อยากจะเสียลูกไปค่ะ อืม
ซึ่งเธอเลิกกับสามีตั้งแต่อายุตอนสองขวบอะลูกสองขวบอะนะแล้วก็เลี้ยงลูกคนเดียวมาตั้งแต่เกิดนะครับ
พอลูกเป็นผู้ป่วยติดเตียงคราวนี้ก็ยิ่งสงสารลูกนักเข้าไปอีกฮะ
แล้วตอนที่เสียสามสี่วันไม่ได้แจ้งแพทย์แจ้งอะไรเหรอพี่?
ไม่ได้แจ้งเลยค่ะเพราะว่าก็ช่วง คือว่าช่วงนี้ก็โควิดด้วยเนาะแล้วก็ทำใจไม่ได้ค่ะ
ก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวค่ะ ตอนเสียชีวิตนะครับ นอนทุกวันนี้ยังเสียชีวิตนอน
นอนเนี่ยเหมือนเหมือนเขานอนคนธรรมดาใช่ไหม

ถ้าสมมุติว่าเฝ้าศพเฝ้าศพอยู่เนี่ย

ภาวะซึมเศร้าครับ นะฮะ อืม

ตำรวจกับแพทย์เวรโรงพยาบาล

ชนะสูตรพลิกศพแต่ว่านางพุทธินันเนี่ย
ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอีกอย่าง

จะไปชนะสูตรอีกไม่มีตังค์นะ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ

ที่ผมบอกไปตอนต้นของข่าวนี้

นางพุทธินันเคยตกเป็นข่าวดังนะ

คือเธออ้างตัวว่าเธอมีวิชา
นับถือรัฐธิโยเลนะนะ

อายุหกสิบสองปีชาวจังหวัดพระนคร

มารับการรักษากับนางพุทธินันน่ะ
ซึ่งขณะนั้นเช่าบ้านอยู่ที่นครนายก

ชายคนดังกล่าวเนี่ยก็เสียชีวิต

กับผู้หญิงอีกสองคนเฝ้าศพอยู่ครับ
เอาปูนขาวโรยศพอยู่สิบสองวัน

ว่าจะช่วยให้คนตายแล้วก็ฟื้น
กระทั่งถูกญาติของผู้เสียชีวิตนะ

ขณะที่นายออกเดือนนินขำ

คนนี้เขาเป็นญาติของนายพุทธินันครับ

จริงแล้วก็มีศักดิ์เป็นลุงของผู้เสียชีวิตนี่แหละ

ซึ่งญาติญาติจะพานายพานุพงศ์
ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจมาตั้งแต่กำเนิดไปรักษา

หนีไปอยู่ที่อื่นนะครับโดยย้ายเข้าของออกไปสักยี่สิบปีมาแล้ว
แล้วญาติญาติก็ไม่รู้ชะตากรรมเพราะว่าติดต่อไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม
ทั้งคู่มักจะปิดโทรศัพท์มักจะเปลี่ยนเบอร์ไปเรื่อยนะ
การที่เพื่อนข้างห้องที่จังหวัดสระบุรีได้กลิ่นศพ
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบแล้วก็พบศพลูกชายของนางพุทธินันเนี่ยนะ
เสียชีวิตอยู่บนเตียงเนี่ยสามวันมาแล้วเนี่ยคาดว่านางพุทธินันเนี่ย
อาจจะยังมีความเชื่อเรื่องรัฐธิดังกล่าวอยู่
ก็เลยเฝ้าศพลูกชายเพราะคิดว่าอาจจะตายแล้วฟื้นก็ได้